ไปดูที่สาวสวยคนนี้บ้างคุณนุ่นระมิดาค่ะ
มาขอยืมเงินเป็นจำนวนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทไม่ให้
แล้วก็ขอประกาศชัดเลยนะคะว่าใครคิดจะยืมเงิน
คงต้องเสียใจค่ะเพราะว่าเจ้าตัวไม่มีเงินให้ยืมนะคะ

หลังจากโดนมิจฉาชีพอ้างชื่อนางเอกรุ่นน้องนิชาทักข้อความมายืมเงิน
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวเผยผ่านบันเทิงไทยรัฐนะจ๊ะว่าเจอมิจฉาชีพมาทุกรูปแบบแล้ว
ทำให้รู้ทันแล้วก็ไม่ยอมเสียรู้คนให้แบบนี้แน่นอนค่ะ
จริงตั้งแต่แรกนุ่นรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่นิชา

เพราะมันจะได้เป็นเหมือนว่าเป็นบอกคนอื่นอะ
เป็นกระบอกเสียงบอกคนอื่นว่าเฮ้ยอย่างนี้ต้องระวังนะ
พอหลังจากที่นุ่นได้ชื่อบัญชีเขามา

บอกพี่นุ่นทำอะไรไม่ได้เพราะพี่นุ่นไม่ได้โอนเงินให้เขา
ยังไงมันก็ยังไม่เกิดความผิดผิดระหว่างพี่กับเขาอะไรอย่างนี้
แต่ของเราเราได้เต็มในการเรื่องแอบอ้าง
กรณีน้องมีนักแสดงหลายท่านส่งดีเอ็มมาให้นุ่น
ว่าแคปเหมือนกันว่าน้องคนนี้มายืมเงินเหมือนกัน

อืมแล้ววันก่อนเขามารายการเรื่องนี้ต้องขยาย
นุ่นบอกไว้ว่าเห็นนุ่นชอบทำบุญแบบนี้

เออเพราะว่าพักหลังทำบุญบ่อย
ไม่ต้องนะจ๊ะพี่นุ่นบอกไม่มีจ้ะ